คุณผู้ชมเราจะมาคุยกันต่อกับเรื่องของการออกพระราชบัญญัติ
เรื่องของการควบคุมการโฆษณาประชาสัมพันธ์นมผงต่าง
ว่าจะมีผลดีผลเสียกับประเทศไทยอย่างไร
เรามาคุยกันต่อกับแพทย์หญิงยุพยงแห่งชาวนิชนะครับ
เป็นเลขาธิการศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย
ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ

ขออนุญาตเรียกคุณหมอนะครับ
คุณหมอครับความสำคัญของการออกพรบควบคุมเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ
เรื่องของนมผงต่างมีผลดีผลเสียกับประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
ก็คือเรื่องแรกก่อนนะคะก็คือคุยถึงเรื่องของผลดีก่อนนะคะ
คือจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าในเรื่องของธุรกิจ ของบริษัทนมผสมเนี่ย
ก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ยอดขายหรือกำไรของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี
อันนี้คือธุรกิจทั่วไปทุกแห่งนะคะ
ทำธุรกิจก็คงไม่มีใครอยากจะให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันลดลงลดลง

ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นธุรกิจของนมผงหรือนมผสมเนี่ย
มันก็จะเป็นธุรกิจที่จะคู่ขนานไปกับหนุ่มแม่
เพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงนมแม่ก็ต้องกินนมผสม

นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน

ทีนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในระดับโลกคือมันเกิดมานานแล้ว
จากว่านมผงเนี่ยมันมีเข้ามาในโลกมนุษย์ เป็นร้อยกว่าปี

นะคะ เมื่อเกิดมาแล้วมันธุรกิจมันก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ผลกระทบก็คือว่ามันทำให้อัตราการเลี้ยงแม่ลดลงจริง

เนื่องจากว่ามันก็อย่างที่เล่าให้ฟังเรื่องของแม่ทำงานส่วนหนึ่ง
แต่เรื่องของความเชื่อเรื่องของวิธีการโฆษณาวิธีการสร้างแรงจูงใจอะไรต่างเนี่ย
จากธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นไปตาม ระบบของการตลาดทั่วๆไปที่เขาทำกันอยู่

ว่ามันพอเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สังคมมันก็เริ่ม
เริ่มเข้าไปสู่ระบบของการให้ลูกกินนมผสมมากขึ้นเรื่อยๆ

ซึ่งจริงๆเนี่ยในทางการแพทย์นะคะ หรือทั่วโลกเองก็ยอมรับว่านมแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด

เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวสารอาหาร แต่มันหมายถึงตัวแม่เองที่เข้ามาดูแลลูก อย่างใกล้ชิดการอุ้มชูฟูมฟักต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญ
ต่อการที่จะวางรากฐานของเด็กคนหนึ่งให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพที่เขาควรจะได้รับ

ประเทศเกือบทั่วโลกอะรับรองหมด นะคะเขามีอยู่สองประเทศ
ประเทศเดียวคือตอนนั้นก็คือช่วงนั้นคือสหรัฐอเมริกานะคะไม่ได้รับรอง
แต่ว่าในที่สุดต่อมาเขาก็รับรอง ก็สรุปแล้วว่าทุกประเทศที่เข้าเป็นสมาชิกในยุคนั้นเนี่ย
ถือว่าเห็นด้วยกับการที่จะต้องควบคุมนะ
เพราะว่าการควบคุมก็คือการที่จะต้องทำให้ระบบของการส่งเสริมการตลาดของบริษัทนมเนี่ย
มันควรจะไปให้ถูกต้องตามจรรยาบรรณของ การทำธุรกิจ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการกระทบเรื่องของการได้รับข้อมูล ครับ
ในส่วนที่ยังไม่ถูกต้อง เพราะว่าเทคนิคของการที่จะสร้างแรงจูงใจมันก็จะต้องมีเทคนิคที่มันสร้างทำให้เกิดความเชื่อ
เพราะฉะนั้นเทคนิคเหล่านี้ก็คือการทำให้เห็นว่านมผงเนี่ย ครับ
ไม่แตกต่างหรือเท่ากับนมแม่เลย
ว่าคุณหมอคุณหมอมีความคิดเห็นว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีผลกระทบตรงๆหรือว่าเป็นการจูงใจโดยตรงคุณพ่อคุณแม่ให้เลือกนมผงนมผสมมาแทนนมคุณแม่ใช่ไหมครับ

ไปด้วยนะคะคือดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันก็
คือสมมติตัดสินใจคือเดิมก็ตั้งใจจะกินนมแม่
นั่นนี่นะมันก็ทดแทนกันได้
มันก็ไม่น่าจะต่างกันคือความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันถูก

เพราะว่าวิธีคิดของการทำการตลาดเนี่ยมันเป็นวิธีคิดของที่แยบยลมากนะคะ
ในการที่จะทำเพราะว่าทุกคนเราก็สัมผัสอยู่
แล้วเราก็รู้ว่าหลายคนก็เชื่อเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ
เพราะว่ายิ่งโฆษณาบ่อยยิ่งเห็นบ่อย
ก็ยิ่งทำให้เกิด การความเชื่อมากขึ้นเรื่อย
อีกหนึ่งคำถามสั้นครับคุณหมอเห็นด้วยกับการออกพรบฉบับนี้ขึ้นมาควบคุมใช่ไหมครับ
เพราะว่าจริงก็คือเราทำงานเรื่องนี้มายาวนานเนี่ย
ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณแม่เองที่เป็นคนที่ทำเรื่องนมแม่เองก็ก็ร้องเรียนมาเยอะนะคะว่า
รู้สึกว่าบริษัทนมเนี่ยเข้ามา ส่งเสริมหรือมากระตุ้นมาทำอะไรมากมายกับเขาเนี่ย
เขาก็ไม่พอใจ นะคะแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครไป ดำเนินการ
เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นกฎหมายขึ้นมา
ในการที่จะไปควบคุมวิธีการเหล่านั้นนะคะก็เลยเป็นที่มา
แต่ส่วนหนึ่งที่ทำเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดจากทั่วโลกด้วย
เคลื่อนไหวเรื่องนี้เยอะขึ้นมาก
ก็มีการประชุมกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่า
จากหลักเกณฑ์สากลที่ว่าเนี่ยมันเป็นเป็นเชิงว่า
ถ้าประเทศต่างจะเอาไปทำเนี่ยนะ
ก็ไปทำตามระบบของตัวเอง
แต่ว่าไม่ได้มีคำแนะนำอะไรที่มากกว่านี้ว่าจะต้องไปทำ
ชนิดที่เป็นข้อตกลงร่วมกันว่าควรจะทำเป็นกฎหมาย
ครับ แต่พอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่ก็เป็นข้อตกลงร่วมกัน
ว่าไอ้ที่ระบบเดิมที่เคยตกลงกันไว้ว่าเป็นคำแค่คำแนะนำว่า
ถ้าประเทศไหนจะทำก็ต้องเอาไปทำทั้งหมด ทุกข้อของหลักเกณฑ์ที่ที่กำหนดเอาไว้ในระดับโลก
แต่พอถึงปัจจุบันคือ สองห้าห้าสาม นี่บอกว่ามันควรจะเป็นกฎหมายได้แล้ว
นะคะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแต่คุณหมอเล่านิดหนึ่งค่ะ
คือการร่างหลักเกณฑ์สากลอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าบริษัทนมไม่ได้ร่วมร่างนะ
บริษัทเขาเชิญบริษัทนมเข้ามาร่วมร่างด้วยเขาเรียกว่าสมาคมธุรกิจ
อุตสาหกรรมของบริษัทซึ่งบริษัทเนี่ยเห็นดีด้วยว่าควรจะมีการ
หลักเกณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นด้วย มัน ไม่ใช่เกิดจากการที่อยู่ดีเราไปบอกเขาด้วยครับ ครับ
แต่ว่าเขาเองก็เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่แรก
แต่เพียงแต่กติกาอันนี้มันไม่ได้ถูกทำคือเขาก็เป็นคนที่ร่วมอยู่
แต่ทำไมเขาจึงไม่ปฏิบัติตามนะคะ
ทำให้ประเทศไทยก็ไม่มีมาตรการอะไรที่จะทำ
เพราะไม่มีกฎหมายใดใดที่จะทำได้เลย ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากครับ

ท่านนายแพทยุพยงแห่งชาวนิช
เป็นเลขาธิการศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับแม่กับลูก